ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
นี่ก็ยังไม่เจอเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วใครที่ทำให้น้อง
ชมพู่เนี่ยเสียชีวิตเพราะถ้าเกิดว่าไปดูตามแนวทางการ
น้ำหนักไปว่าน่าจะมีคนทำให้น้องตายเพราะหนึ่งตอนที่ไปเจอน้อง
ศพน้องเนี่ยสิบสี่พฤษภาคมสภาพศพน้องเนี่ยคือ เปลือยเปลือยเปลือยกายนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญตอนที่ไปเจอศพน้องเนี่ยไปเจอบนภูเหล็กไฟ
ซึ่งอยู่บนภูเขาสูงชันมากมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ
ที่จะเดินขึ้นไปเองคือเด็กสามขวบอะค่ะแล้วล่าสุดคุณผู้ชม
อย่าเพิ่งเบื่อนะคะตำรวจมีข้อมูลใหม่
ตำรวจได้มีการนำตัวลุงสมบัติเนี่ย มีตัวละครใหม่นะคะ
ไปตรวจดีเอนเอเพิ่มเติมแล้วถามว่าลุงสมบัติคนนี้คือใคร
ลุงสมบัติคือคนที่เป็นหนึ่งในทีมค้นหาน้องชมพู่
ตอนที่น้องหายตัวไปตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
แล้วเป็นคนแรกที่ตะโกนบอกทีมค้นหาบอกว่าเจอแล้ว
เจอศพน้องชมพู่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลุงสมบัติคนนี้ไม่เคยเปิดเผยเปิดใจกับใครสื่อไหนมาก่อนนะคะ
ได้มีโอกาสเปิดใจกับนักข่าวไทยรัฐเป็นที่แรก
ลุงสมบัติแกเล่าให้ฟังบอกว่าย้อนกลับไปสิบสี่พฤษภาคม
สักประมาณสิบกว่าคนนะคะเดินแถวเรียงหน้ากระดาน
ขึ้นไปตามหาตัวน้องชมพู่แล้วจุดที่มีคนไปพบรองเท้าแตะของน้องชมพู่เนี่ย
ลุงสมบัติบอกว่าชาวบ้านกว่าสิบคนไปแบบนี้นะคะ
ไปแบบนี้ช่วงนั้นมันเป็นช่วงกลางคืนทุกคนเดินเรียงหน้ากระดานขึ้นไปเรื่อย
แล้วจู่หนึ่งในทีมค้นหาเนี่ยตะโกนมาบอกว่างู
พอบอกว่างูเท่านั้นแหละค่ะวงค้นหาเนี่ยโอ้โหแตกกระเจิงเลยนะคะ
วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางทีนี้ลุงสมบัติก็เช่นเดียวกัน
แกก็ตกใจแต่จังหวะที่ลุงสมบัติตกใจ กลับเป็นจุดที่ไปเจอศพน้องชมพู่
แล้วลุงแกก็เลยตะโกนบอกทุกคนบอกเจอแล้วเจอแล้วเจอศพน้องชมพู่แล้ว
หลังจากนั้นเป็นลุงพลค่ะก็คือเป็นลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
วิ่งเข้ามาดูศพน้องร้องห่มร้องไห้นะคะ
ลุงสมบัติยอมรับบอกว่าวินาทีที่พบศพน้องเนี่ยคือทุกคนก็ตกใจแล้วค่ะ
เป็นช่วงเวลากลางคืนด้วย ลุงเองเนี่ยไม่ทันได้สังเกตว่าสิ่งรอบข้างตอนนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
แต่เท่าที่มองเห็นด้วยตาเปล่าสังเกตว่าศพน้องชมพู่ที่เจอเนี่ยคือสภาพศพเนี่ยเปลือยเปล่า
ไม่สวมอะไรเลยขามีร่องรอยเหมือนคนถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ

แล้วเราไปพบศพน้องได้ยังไงครับ
มันเหมือนกับเหมือนเดินนาหน้ากันไปนะประมาณสิบกว่าคนหรือถึงสิบกว่าคนนี่แหละครับ
เดินหน้าหน้ากันไปก็ มันมีใครตะโกนไปเห็นเลยเห็นงูแล้วก็แตกพระกระดอก
ผมก็ไปเจอเลย อันนี้ก็ไม่รู้ในกลุ่มแล้วครับ

จากนั้นเราคิดว่าเป็นงูใช่ไหมครับ
ผมไม่ทราบว่าผมไม่ได้เจองูนะ

ตอนนั้น สภาพเป็นไงเห็น
ภาพมันมึนร่างกายก็เปื่อย แล้วก็มีบาดแผลตาม แข้งขา

มันเหมือนกับรอยขีดขวนรอยไม้รอยอะไรขีดขวนนะครับ
คุณผู้ชมแปลกใจไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเวลาผ่านมาห้าสิบหกวันแล้ว
นับถึงจนถึงวันนี้ทำไมลุงสมบัติคนนี้
สังเกตไหมหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปถามลุงสมบัติว่ากังวลไหมเนี่ย
ลุงบอกว่าไม่กังวลเลย
เพราะลุงมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ลุงขับรถกระบะออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้า
ไปซื้อผลไม้ที่อำเภอดงหลวง
เพื่อที่จะมาขายต่อแล้ว
มีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้เป็นหลักฐานด้วย
มีพยานเป็นชาวบ้านก็เห็นว่าลุงไปซื้อผลไม้
ที่สำคัญหลังจากที่รู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ลุงก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยังออกจากบ้าน
ไปช่วยตามหาน้องชมพู่ทุกวี่ทุกวันจนกระทั่งไปพบศพ
นี่คือสิ่งที่ลุงสมบัติบอกกับเรานะคะ
นั่นคือเรื่องของคดีแต่เมื่อวานนี้นะคะ
มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้น
ครอบครัวของน้องชมพู่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
น้าตายลุงพลป้าแตนเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันพระใหญ่
ทุกคนก็อยากจะไปทำบุญไปวัดนะคะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ค่ะ
ครอบครัวของน้องชมพู่นะคะมีทั้งตาทั้งยายทั้งพ่อทั้งแม่
สดิ้งนะนะไปทำบุญที่วัดถ้ำภูผาแอก
ข้าวปลาอาหารสังขทานสังขทานเทียนพรรษาไปถวายพระโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ซื้อชุดนักเรียนแล้วก็เครื่องเขียนให้กับลูกสาว
เอามาถวายพระด้วยบอกว่าตั้งใจขอให้บุญกุศลทั้งหมดถึงน้องชมพู่
นอกจากคนในครอบครัวแล้วก็น้าแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเหมือนกันนะ
ลุงพลกับป้าแตนมาทำบุญที่วัดเดียวกันเลย
แต่นักข่าวตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วทำไมคนครอบครัวเดียวกันแท้ๆไม่นั่งใกล้กัน
แล้วไม่ได้มีการเอ่ยทักทายกัน
นักข่าวของเราบอกมันผิดปกตินะ
ก็เลยเข้าไปสอบถามทั้งกับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แล้วก็สอบถามฝั่งของลุงพลกับป้าแตน ว่า ทำไม ถึงไม่ได้ทักทายกันผู้ รู้ ท่าน
ระหว่างสองคนนี้สองครอบครัวนี้
ทุกคนยอมรับว่าตอนนี้ก็ยังลำบากใจที่จะพูดคุยกัน
เหตุผลก็มาจากเรื่องของคดีน้องชมพู่นั่นแหละ
ส่วนที่ไม่ได้ไปนั่งรวมกันตอนทำบุญเพราะปกติแล้ว
ใครมาก่อนก็ต้องนั่งด้านหน้า
ใครมาที่หลังก็ต้องนั่งด้านหลังไปหน่อยไม่ได้ตั้งใจจะแยกกันเลย
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้พ่อและแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ถูกตำรวจเรียกไปสอบถามอีกครั้ง

แต่ครั้งนี้พ่อกับแม่เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาแจ้งค่ะ
เขาแจ้งว่าตอนนี้สิ้น ข้อ สงสัย ในตัวพ่อกับแม่แล้ว โดยที่ไม่ต้องนัดกันไม่
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตแหละ
เป็นคนไกลตัวเป็นคนใกล้ตัวหรือเป็นคนในครอบครัว
ว่าคนในครอบครัวก็คือพ่อกับแม่จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ตำรวจยืนยันแล้วนะคะบอกว่าตอนนี้เคลียร์เรื่องนี้แล้ว

แต่ตำรวจก็มีเรื่องที่อยากขอความร่วมมือ
เป็นบางอย่างในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ถ้าเปิดเผยมาแบบนี้แล้วแสดงว่าอีกไม่นาน

เจ้าหน้าที่อาจจะมีเบาะแสสำคัญแต่ไม่ได้บอกเรานะคะ
แต่มีความจำเป็นจะต้องบอกพ่อบอกแม่น้องชมพู่นะคะ
น่าจะน่าจะนะคะน่าจะมีข่าวดีเร็วเราก็อยากให้มีข่าวดี
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ห้าสิบสามแล้วนะคะ

ใช่ค่ะ หวังว่าจะได้ข่าวดีสักทีนะฮะ